ท่านผู้ชมครับ บนถนนสาธารณะเนี่ย
กฎหมายเรื่องการบรรทุกสิ่งของของรถต่างเนี่ยมีอยู่ใช่ไหมฮะ
ทีนี้มีรถพ่วงอยู่สองคันบรรทุกท่อเหล็กนะไม่ได้บรรทุกทางยาวซะด้วย
ทางขวางอะ ทางขวางค่ะมีคนก็ถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะครับ
ผู้ชมไปดูนะฮะ ถนนมุ่งหน้าจะลงใต้ โอ้โห
จะไปยังไงแซงก็คงไม่รู้จะแซงตรงไหน
แซงซ้ายแซงขวาไม่มีทางเลยฮะ ขับมาจากไหนเนี่ย
นี่เขานี่เขาชิดซ้ายแล้วนะชิดซ้ายให้แล้วนะเมื่อสักครู่นี้ ชิดซ้ายแล้วยังไปขวา
ดูคันแดงนั่นเห็นไหม คันแดงต้องไปอยู่ไหลทางค่ะไม่ได้อยู่บนเลนถนน
โอ้โหนี่ฮะ มีรถที่ตามหลังมาเนี่ยเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้
ใช่แล้วเห็นบอกว่ามีคนอยู่บนท่อเหล็กด้วยฝั่งขวา
เนี่ย ข้างหน้าก็มีอีกคันนึงนะ แล้วมีกันสองคันนะ มีกันสองคัน เห็นไหม
ทีมข่าวบอกว่ามีคนอยู่ ฝั่งขวาค่ะ ใช่ไหม

อยู่บนท่อเหล็กอะ คุณผู้ชมลองดูนะ โอ้โห แต่คำถามก็คือว่า แม่
ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เนี่ยคนที่ถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะครับ
เขาขับรถส่งผักสายใต้นะบอกว่าเป็นถนนสายสี่เก้าหนึ่ง
อีกสักยี่สิบกิโลเมตรจะเข้าอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรนะฮะ
เราได้คุยกับเขาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับเจ้าของคลิปนะฮะ
เดี๋ยวฟังเขาหน่อยนะฮะเราได้คุยกับเขาเขาบอกว่ายังไงบ้าง

ผมว่าน่าจะมีข้างละสามเมตรได้นะ ยื่นออกมาใช่ไหมครับข้างละสามเมตรได้
ใช่ครับถนนถนนสองเลนเกือบเต็มอะพี่
พอเราเห็นแล้วผมว่ารู้สึกว่ามันอันตรายอะพี่มันอันตรายกว่าเพื่อนร่วมทางอะ
ที่ใช้รถใช้ถนนนะพี่เพราะแล้วก็เวลาจะแซงเนี่ยมันมันต้องหาจังหวะจริงๆนะพี่
ผมตามเขาประมาณสักเกือบครึ่งชั่วโมงอะพี่ผมแซงไม่ได้
แล้วคือว่าเขาไม่ได้ว่าบรรทุกแล้วอยู่ในเลนเขา
มันมากินอีกเลนหนึ่งคือว่ามันล้ำออกมาพี่
มันก็เลยทำให้ให้รถมันติดเป็นขบวนนะพี่
นี่เราวงแดงเอาไว้แล้วเอาขอดูภาพที่มีวงแดงหน่อยนะฮะ
คือเราพยายามจะมองว่าใช่คนหรือเปล่าใช่จริงนะ
มีไหมที่เราวงเอาไว้เนี่ยเผื่อท่านผู้ชมจะได้เห็นด้วยนี่ฮะ
ก็ไม่แน่ใจว่าที่นั่งเขาไม่พอหรือว่าเขาจะมาตะโกงตะโกน
คอยบอกคน เคยบอกคนตามทางหรือยังไง อันตรายมากมากนะคะ นี่ฮะ
คือมีคนมาให้ข้อมูลต่อจากเจ้าของคลิปนะครับบอกว่ารถพ่วงสองคันนี้อะ
กฎหมายเนี่ยมีนะครับท่านผู้ชมครับการบรรทุกสิ่งของเนี่ยนะฮะ
ด้านหลังต้องยื่นไม่เกินสองเมตรครึ่ง
ความกว้างถ้าจะบรรทุกทางกว้างเนี่ยคุณต้องบรรทุกไม่เกินความกว้างของตัวรถของคุณ
นี่เกินไปเยอะเลยทั้งซ้ายทั้งขวาความสูงก็นี่เลยนะฮะ
ต้องสูงไม่เกินสามเมตรแปดสิบนะครับนี่ผิดกฎหมายแน่นอนนะครับ
มันก็มีคำถามว่าโอ้โหแล้วปล่อยมาได้ยังไง
ใช่มาได้ยังไงอะค่ะมาตั้งไกล ปล่อยผ่านมาได้อย่างไรนะครับ
ท่านผู้ชมครับล่าสุดนะครับตำรวจทางหลวงนะฮะ
ตำรวจทางหลวงที่หาดใหญ่สงขลาเนี่ยนำตัวคนขับรถบรรทุก
ที่บรรทุกตามคลิปเนี่ยฮะ มาเปรียบเทียบปรับดำเนินคดีเรียบร้อยแล้วนะครับ
ตามเจอแล้วนะครับเป็นคนขับรถบรรทุกนะฮะนี่ฮะโอ้โห
คือเขาบอกว่าเขามาเนี่ยเลือกมากลางวันเพราะว่ามันปลอดภัยกว่ากลางคืน
เห็นเส้นทางว่ามีอะไรขวางบ้างจริงแล้วมีรถนำหน้าแล้วก็ปิดท้ายด้วย
มีคนคอยบอกทางตลอดว่าข้างหน้าจะมีอะไรมีรถตามหลังจะแซงแบบไหน
อะไรยังไงก็เหมือนที่เขานั่งอยู่อะ นะฮะแต่มันก็ไม่ได้หรอกใช่ไหม ค่ะ อืม
คุณจะบอกว่าแหมป้องกันเต็มที่มีคนปิดหน้าปิดหลังนั่งอยู่บนบนท่อ
คอยบอกทางว่ามีซ้ายมีขวาแต่มันอันตรายมาก นะคะน่ากลัวจริงคุณผู้ชม